เอ้าคุณผู้ชมก็ไลน์กันมานะครับ

อยู่แถวมหาวิทยาลัยบูรพา

มนี้ดังอยู่แล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดี
ร้านนี้ผมบอกเลยว่าเอาใจคนรักเส้น
แต่ว่ามีเส้นอะไรบ้างนั้นไปดูกันหน่อย

ถนนเส้นหลังตลาดน้องมนต์
กับร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์

แล้วก็ความอร่อยเด็ดเนี่ย

มันจะเหมือนลูกชิ้นเงาะใช่ไหม

แล้วก็พระเอกของร้านนี้ไม่ใช่เจ้าของร้าน
แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณบวกลูกเงาะครับ
ด้วยความที่เส้นที่มันเหนียวนุ่มไง
แล้วก็อัดแน่นด้วยเครื่องต่างอย่างจุใจนะครับ
ปลาเส้นตับหมูหมูสับบะช่อไข่ต้มเกี้ยวกรอบ
จบด้วยกับน้ำยาน้ำยำน้ำยำแบบพิเศษของทางร้านนะครับ
นี่สุดยอดอยู่แล้วแล้วก็เส้นใหญ่อยากให้ไปลองกัน
เส้นใหญ่ร้านนี้นี่สุดยอดเลยนะครับ
เขาจะใช้เส้นใหญ่จากตลาดน้องมนต์
เพราะว่ามีกรรมวิธีที่มันแตกต่างออกไป

แล้วก็ไม่ใช่เป็นเส้นใหญ่มากจนเกินไปนะครับ
พอนำมาลวกใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วอร่อยไม่เหมือนใครอย่างแท้จริงครับ
สำหรับเส้นอื่นทางร้านเขาก็มีให้เลือกเหมือนกันนะ
อร่อยเหมือนกันแล้วก็ไปลองทานดูได้
แต่ที่แนะนำก็คือเส้นใหญ่อยากให้ลองทานมากนะครับ
แล้วอีกอย่างที่เป็นตัวชูโรงอย่าง
ที่เรียนกันไปตั้งแต่ตอนต้น ใช่ไหม

ลูกเงาะนี่ก็คือเนื้อหมูครับ

แล้วมาคลุกเคล้ากับวุ้นเส้น

นี่ช่วงนี้กำลังคลุกเคล้ากับวุ้นเส้น

นั่นแหละครับเขาเลยเรียกว่าลูกง้อ
อ๋อน่ารักเชียว อ่าเขา
จะปรุงเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะครับ

แล้วก็ไปต้มให้มันสุกจนมีหน้าตาคล้ายกับ
เงาะแบบที่เห็นนี่แหละครับ

หน้าตาของมันแบบแห้งก็ได้

ที่จะชอบเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ

และจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปแยกมาด้วย

ร้านนี้ครับร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์นะครับ

ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง

หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง ห้า สอง

น่ากินมากก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์

ต้องติดตามรายการนี้แล้วก็ไปกับพี่น็อตวรริศครับ

พาไปชิมอาหารที่มันหลากหลายจริง
ไปสัมผัสกันหน่อยกับนี่เลย

เข้มข้นด้วยรสชาติเครื่องเทศเก้าชนิดจาก

เจ้าเก่าจากนางเลิ้ง
แล้วก็ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ

เปลี่ยนอารมณ์หน่อยไปเกาหลี เกาหลี

เมนูจากบ้านช่างเหล็กนะครับ
กับลิงกิวนี่

กับเห็ดย่าง แค่ฟังชื่อก็น่าทานแล้ว อีกหนึ่งเมนูคือ มีอีกไหมมีอีกไหม
ว้าว
เอาล่ะทุกรสชาติที่ผมพูดมานะครับ
ติดตามกันได้ทั้งหมดนี้ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ สิบเอ็ด โมงตรง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ที่นี่ที่เดียว